ว่าเปิดหัวใจเปิดตาเอาให้ดี
เพราะเราจะพาคุณไปรับบุญนะคะ
สามสาวเพื่อนสีหัวเข่าข้อเข่าเสื่อม
อันนี้เป็นชื่อแบบทีมเขาที่เขาตั้งขึ้นมาเล่น
มีสามคนนะคะก็มีพี่ตั๊กสิริพรแม่สุนารี

บอกเลยว่าเขาก็แซวตัวเองเล่น
แต่ว่าสามคนนี้ยังแข็งแรงกันดีอยู่

เมื่อวานนี้ค่ะบินลงภาคใต้ไปนิดนึง
ร่วมพิธีบวงสวงรูปหล่อกุมารหนูนุ้ย
แห่งวัดโมคลานค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราช

ของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง
คุณผู้ชมคะดูบรรยากาศโอ้โหพ่อแม่พี่น้องมาให้กำลังใจกันคับข้างเลย
นอกจากสามสาวตั๊กสิริพรสุนารีราชศรีมาแล้วก็ฮายอาภาพรนะคะ
ที่เดินทางมาร่วมพิธีแล้วก็ยังมีพี่หนุ่มโคงกระพันธ์อย่างนี้
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้นะคะคุณแต๊งพงศกรแบบนี้คุณผู้ชม
และพี่น้องชาวภาคใต้เดินทางมาร่วมพิธีมากมายคุณผู้ชมค่ะ
ดูเอาเถอะนะคะได้ข่าวว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ใช่ไงโดยหลังร่วมพิธีเสร็จค่ะพี่ตั๊กเนี่ยได้ทำการแจกขัน
ซึ่งเป็นขันที่เข้าร่วมพิธีแล้วนะคะซึ่งชาวบ้านเนี่ยต่างพากันรอรับอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะสามสาวค่ะยังขอร้องเพลงให้หนูนุ้ย
แล้วก็ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีฟังอีกด้วย
แน่นอนสามสาวเจ้าแม่เลขเด็ดขนาดนี้
ก็ต้องร้องเพลงอะขอให้รวยขอให้รวยไปชมกันเลยค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้เฮงๆด้วยนะครับ
ขอ เลขด้วยค่ะแม่มีไหม มีไหมแม่ โอ้โห อาจัด ให้ เอ อ อยาก ม่วนนะอยาก ม่วน
ในภาพอาจจะไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรจ้ะ
เขาเรียกว่าตัวเลขมงคลก็แล้วกันนะคะ
เออนะคะที่คนที่ทำพิธีเนี่ยเขาให้มาท่านพรามให้มานะคะ

ห้าสามเก้านะคะ หนึ่งกรกฎาคม อันนี้เป็นเลขมงคลของคุณผู้ชม ห้าสามเก้าพูดเร็วๆ อยากไปอีกรอบปะ
เก้า เออนะคะเพื่อจะได้รวยตามสามสาวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ร้องเพลงให้แล้วนะให้เลขมงคลแล้วรับรองนะ
ความโชคดีความปังต้องมาแน่นอน และใน

ทางไปภาคอีสานค่ะไปทำบุญนะคะ
พระที่จังหวัดนครพนมต่อเลยเรียกว่าเดินสายมูเลยนะคะโอ้สุดยอดเลย
นะคะอาจจะเป็นเสียงตลกแต่สำหรับแจ๊กกะลีนนั้น

นี่ไงวันนี้อยู่อีสานห้าห้าต้องมาแล้วเกรดห้าห้า

ออกเนี่ยจะห้าห้าไม่ออกเลยนะ
เมื่อกี้ที่ฉันเข้าไปส่องในอินสตาแกรมนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ที่เขาใส่เสื้อสีขาวนะคะดิฉันไปถามมาฉันไปส่องมา
ไม่เป็นไรเคล็ดลับเดียวกัน

สวยไปเลยค่ะขอให้ทุกคนโชคดีจ้า